นะคะเรื่องนี้โอ้โหฟอร์มยักษ์เหมือนกัน

เมื่อก่อนเนี่ยปีสองพันห้าถ้าจำไม่ผิดนะ
คราวนี้กลับมาเป็นจอมขมังเวศสองพันยี่สิบ
สำหรับภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีเลือดไทย

นักแสดงนำเนาะไม่ว่าจะเป็นหมากปรินก๊อตจิรายุพี่นกฉัตรชัยพี่นกสินใจแล้วก็อีกเพียบค่ะ
เขามาเชิญชวนให้คอหนังติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ก๊อตจิรายุก็อัปเดตเรื่องงานว่าตอนนี้เนี่ยเป็นนักแสดงอิสระ
เพราะว่าอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำงานที่มันหลากหลายมากขึ้น
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เรื่องหัวใจกับโบเบนเจวันนั้น
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังก๊อตดีกว่าจ้า อะไรที่เราไม่ได้ทำในที่นี่เราก็อยากทำที่อื่น มีคนที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็นคนอเมริกันก็จะ

ผมชอบหนังอินเดีย ไปบอลิวูดอย่างนี้หรอ ใช่ผมชอบอาเมียร์คานนักแสดงที่ผมชอบ เพราะว่าหนังเขา
ค่ะหมากไม่ได้ตามไปด้วยหรอกเพราะว่าเขาเองก็งานยุ่งเหมือนกัน
ก็บ่นคิดถึงกันผ่านโซเชียลนะคะ
ก็ดูตัวอย่างเอาไว้แบบคู่ณเดชน์ยายาดีกว่านะจ๊ะ

อะแบบนี้ได้หรือเปล่าไปฟังปรินดีกว่า
จ้า ผมผมก็ทำงานถ่ายละครอยู่ที่นี่
เฮ้ย เขาคิดถึง

ตอนนี้เราถึงจุดที่ว่าเราเราเราเราอยู่แบบเสถียร
เสถียรดีกว่าเออ เห็นว่าตอนที่คิมเขาไปอเมริกาเขาก็ใส่แหวนที่เราให้ตลอดเลย นะ อ่า เขาคงชอบมาก สวยเขาทำอะไรก็ดีครับ เชอรี่ทำไมหมากเขาชมพี่อะ

ภรรยาของแฟนเขาคิมเบอร์รี่